คุณผู้ชมทีนี้มีคำถามต่อแล้วค่ะว่า
ความหละหลวมหรือเปล่าที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
ว่ากองรักษาการเนี่ยทำยังไงให้คนร้ายไปปล้น
ไปเอาอาวุธออกมาได้เนี่ยนะคะทีนี้ล่าสุดค่ะ
เดี๋ยวเรามีคำชี้แจงให้ส่วนผู้บัญชาการทหารบกนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุสกนาฏกรรมนี้ขึ้นค่ะทำคำสั่งเป็นหนังสือด่วนเลยนะคะ
ไปยังหน่วยทหารทุกหน่วยที่ขึ้นตรงกับกองทัพบก บอกว่าให้ปฏิบัติตามระเบียบ
ถึงมาตรการป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต สี่ แนวทาง
นี่เป็นคำสั่งของพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกนะคะ
สี่แนวทางประกอบด้วยเนี่ยค่ะหน้าจอเลยอย่างแรกเนี่ย
กองรักษาการจุดแรกเลยจำได้ใช่ไหมคะที่จ่าโจ๊กเนี่ย
แกไป ชิงอาวุธปืนออกมา กองรักษาการของทุกหน่วยต้องไม่มีกระสุน ใช่ค่ะ
และไม่มีปืนกล สอง การปฏิบัติให้ถอดลูกเลื่อนออก
โดยให้ผู้บังคับกองร้อยรักษาการเป็นผู้เก็บรักษา สาม
หน่วยที่เป็นกองกำลังป้องกันชายแดนให้ปฏิบัติตามระเบียบประจำของหน่วย
และสี่ผู้บังคับหน่วยทุกระดับต้องกำกับดูแล
การปฏิบัติงานอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นหนังสือด่วน
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากผู้บัญชาการทหารบกทีนี้แม่ทัพภาคที่สองค่ะ
พลโทธัญญาเกียรติศาลก็บอกว่าตอนนี้เนี่ย
ได้มีการเน้นย้ำให้หน่วยขึ้นตรงของกองทัพภาคที่สอง
เพิ่มมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยให้มากขึ้นแม้ว่าจะมีมาตรการซึ่ง
ถูกบังคับให้เป็นกฎระเบียบปฏิบัติอยู่แล้วก็ตามยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้
อาจจะเกิดการผิดพลาดที่จ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมาหรือจ่าโจ๊กผู้ก่อเหตุ
รู้จักกับเจ้าหน้าที่ จึงไม่มีการคาดคิดว่า จ่าโจ๊กเนี่ย
จะมาปล้นอาวุธที่กองรักษาการเพื่อนำไปใช้ก่อเหตุดังกล่าว
เช่นเดียวกับพันเอกวินไทยสุวารีโคศกองทัพบกนะคะบอกว่า
เบื้องต้นเนี่ย ไปตรวจสอบดูแล้วยังไม่พบลักษณะการดูแลรักษาอาวุธยุทโธปกรณ์ของหน่วย
ที่ไม่เป็นไปตามกฎระเบียบหรือข้อกำหนดของทางราชการ ล่าสุดค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยได้เน้นย้ำนะคะ ว่า
แล้วก็ได้สั่งการเน้นย้ำให้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ลักษณะเนี่ยมันค่อนข้างพิเศษเกินกว่าระดับปกติที่ไม่เคยพบมาก่อน
เนื่องจากผู้ก่อเหตุเป็นกำลังพลที่ปฏิบัติการในหน่วยงานดังกล่าว
เจ้าหน้าที่เวรรักษาการอาจจะมีความคุ้นเคยแล้วก็ไม่คาดว่า
จะเข้ามาจู่โจมทำร้ายกันด้วยความรุนแรงถึงขั้น
มีคนเจ็บแล้วก็มีคนเสียชีวิต ส่วนประเด็นนี้ค่ะคุณผู้ชม
คนร้ายเข้าถึงอาวุธในคลังอาวุธได้ยังไงผู้ก่อเหตุ
อันนี้โฆษกองทัพบกชี้แจงมานะคะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
คือต้องใช้อาวุธทำร้ายเจ้าหน้าที่รักษา เวรการก่อน
รวมถึงต้องใช้อาวุธยิงทำลายเพื่อปลดล็อกกุญแจคลังจึงจะเข้าไป
เอาอาวุธออกมาได้นะคะขณะนี้ทางหน่วยอยู่ในขั้นตอน
ดูแลรักษาพยาบาลผู้บาดเจ็บแล้วก็เยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบให้ดีที่สุดเป็นลำดับแรก
จากนั้นสถานการณ์คลี่คลายแล้วก็อาจจะมีการพิสูจน์ทราบในรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหน่วยเฉพาะ
สำหรับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่เวรยามในภาวะปกติกรณีเผชิญเหตุวิกฤตแบบนี้
เพื่อที่จะอาจจะสามารถนำไปปรับเสริมมาตรการที่ใช้อยู่ให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ